ติดตามความคืบหน้าเรื่องของการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ตอนนี้กำลังหาข้อสรุปกันอยู่นะครับทั้งที่บอลโลกกำลังจะเริ่มแล้วซึ่งก็ล่าสุดเนี่ยมีการเรียก โทรทัศน์ทุกช่องนะครับในทีวีดิจิตอลเนี่ยไปพูดคุยกันเพื่อพูดถึงรายละเอียดในการถ่ายทอดในครั้งนี้ครับ ข้อตกลงสิทธิประโยชน์ต่างๆก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับที่จะ เดินหน้าไปพร้อมๆกันในช่วงเวลาที่มันใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วครับ
ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ก็พูดถึงการเรียกสถานีโทรทัศน์ ดิจิตอลทั้งหมดเนี่ยมาพูดคุยกันนะครับเพื่อเชิญเข้ามารับฟังความเห็นต่างๆเพื่อให้มีการเตรียมตัวเนื่องจากว่าทางกสทช.กำชับมาว่าในการเลือกช่องถ่ายทอดสดจะต้องเป็นธรรมกับสถานีโทรทัศน์ทุกช่องก็คาดว่าจะได้รับผลตอบรับจากแต่ละสถานีกลับมาแล้วก็นำมาประชุมกันอีกครั้งหนึ่งแต่ยังคงบอกไม่ได้ว่าตอนนี้จะมีใครถ่ายทอดกันบ้างส่วนเรื่องของการหาเงิน
ชนยังไม่มีเพิ่มเติมเข้ามา กรณีที่มีข้อเสนอแนะให้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินั้นทำได้แค่เป็นการขอใช้เงินนะครับโดยมีเงื่อนไขว่าต้องคืนกลับไปเมื่อได้สปอนเซอร์เข้ามาสนับสนุนในทางกฎหมายสามารถทำได้แต่กำลังดูรายละเอียดและก็โมเดลต่างๆอีกครั้งก่อนครับ